คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่า
คุณผู้ชมนั้นรักสุขภาพมากขึ้น
ทำให้กระแสรักสุขภาพตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นครับ
ส่งผลให้เกษตรอินทรีย์เริ่มมีการยอมรับมากขึ้นในปัจจุบันนี้ครับ
ยุคใหม่เขามองโอกาสนี้ครับ
ในการต่อยอดด้วยการยกระดับสมุนไพรไทยครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
อัญชันสีม่วงสดใสที่ปลูกตามธรรมชาติ

เกษตรอินทรีย์บนพื้นที่ แปด ไร่
ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
คือแหล่งวัตถุดิบของสินค้าแนวรักสุขภาพ
ภายใต้แบรนด์บ้านรักดิน
สิริกรลิ้มสุวรรณวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของแบรนด์บ้านรักดิน
อดีตเคยรับราชการและเป็นพนักงานธนาคาร
ก่อนจะผันตัวมาทำธุรกิจของตัวเอง
เพราะมองว่าเกษตรอินทรีย์คือความยั่งยืน
ตั้งแต่ช่วงที่เรียนมัธยมนะครับจนถึงมหาวิทยาลัย
ได้ทำกิจกรรมและลงพื้นที่ชุมชนบ่อยมาก
ได้ทำกิจกรรมอาสาพัฒนาชนบท
ก็ไปเห็นในพื้นที่ชุมชนแต่ละที่เนี่ยที่มันมีความหลากหลาย
ทางทางวิถีนะครับแล้วก็การปกป้องอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ย
ได้เห็นแล้วว่าการทำเกษตรอินทรีย์นั้นคืองานอนุรักษ์ยิ่งสุดยอดเลย

เราไม่ต้องไปไปเป่าร้องให้ใครเขาเปลี่ยนแปลงนะครับ

ก็เลยก็เลยได้แนวคิดว่าการทำเกษตรอินทรีย์ในในเมืองกาญจน์ที่บ้านเกิดเนี่ย

สิริกรหาความรู้เรื่องการแปรรูปสมุนไพร
เว็บไซต์ต่างประเทศแล้วนำมาปรับใช้
โดยสมุนไพรจากไร่ของเขาล้วนแต่ปลอดสารเคมี
และแปรรูปด้วยวิธีการอบแห้งจนความชื้นเหลือศูนย์
นอกจากว่าวัตถุดิบจะต้องมีคุณภาพเป็นพืชอินทรีย์ทั้งหมดแล้วนะคะ
การออกแบบแพ็กเกจจิ้งก็มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นยอดขายค่ะ
หีบห่อหรือแพ็คเก็ตของสินค้าสมุนไพรบ้านรักดิน
เน้นรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ที่สำคัญต้องตั้งราคาให้เหมาะสมไม่ถูกหรือแพงเกินไป
รสนิยมคนไทยนะครับชอบของแพง
เมื่อก่อนเนี่ยผงพอกหน้าผมขายกระปุกเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมนะครับ

ขายยากเพราะคนรู้สึกว่าของมันถูกมันจะมีคุณภาพไหม
ลูกค้าบางรายมาแนะนำผมว่าทำไมไม่ขึ้นราคา
เพราะคนไทยเราเนี่ยกระแสนิยมคือชอบของแพง
ผมก็ลองทำตามดูขึ้นไปจาก เก้าสิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ปรากฏว่าขายได้โดยที่ผลิตไม่ทันเลย
บ้านรักดินมีกำไรจากการขายสินค้าแปรรูปประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือน
ขายผ่านโซเชียลเพื่อให้สอดคล้องกับตลาดยุคใหม่
ยอดขายร้อยละเจ็ดสิบมาจากการขายผ่านออนไลน์
ส่วนอีกร้อยละสามสิบขายผ่านหน้าร้าน

มันเป็นช่องทางทำให้เกษตรกรหรือผู้ผลิตรายย่อยๆ
สามารถมีที่ยืนได้ในสังคมออนไลน์
ต้นทุนอาจจะศูนย์บาท หรืออาจจะมีบ้างเล็กน้อยครับผม
พยายามใช้ช่องทางการตลาดที่ออนไลน์ให้มาก
บ้านรักดินต่อยอดธุรกิจเกษตรอินทรีย์
ด้วยการใช้ผลผลิตในไร่ไปเลี้ยงแม่ไก่

ปรากฏว่าไข่ออร์แกนิคกระแสตอบรับดีเกินคาด
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนรักสุขภาพ
บางรายขับรถมาไกลจากกรุงเทพมหานคร
เพื่อมาซื้อไข่ออร์แกนิคโดยเฉพาะ
ลับความสำเร็จของเกษตรอินทรีย์
คือต้องมีสถานที่และมีเรื่องราว
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค

สินค้าเกษตรอินทรีย์จะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน